อันนี้ก็เกี่ยวกับไฟไหม้แล้วก็เกี่ยวกับลมแรงด้วย
เราเคยย้ำเตือนกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเผาต่อสั่งข้าว
เผาย่าเผาอ้อย
ระวังนะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่จุดไฟเผานะคุณ

ทีนี้ตอนลมตีกลับคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
วิ่งหนีไม่ทัน โดนไฟคลอกเสียชีวิตเลยนะคะ ครับ

นี่เจ้าหน้าที่ไปเร่งฉีดน้ำเพื่อดับไฟ
ต้องบอกก่อนว่าพื้นที่นาข้าวกับไร่อ้อยมันอยู่ติดกัน
อย่างนี้เรียกว่าไฟมันลามทุ่งจริงนะคุณ

นี่อยู่ที่ตำบลปราศาสตร์อำเภอบ้านด่านที่บุรีรำเนี่ยนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์นี้มีความสูญเสียค่ะ
คุณยายคุณยายทองโยงรำอายุเจ็ดสิบสามปีน่ะ
พอโดนลมมันตีกลับมาไฟต่างมันมาด้วย
แล้วก็คลอกร่างของคุณยายเลยนะคะ

ไปกันทั้งหมดสามคนมีตัวคุณยาย
น้องสาวคุณยายแล้วก็น้องเขยค่ะ

ก็คือคุณป้าเชียนอายุหกสิบสามปีป้าเชียนเล่าให้ฟัง
โมงเมื่อวานนี้ตัวป้าเชียนสามี
แล้วก็พี่สาวก็คือพี่คุณยายทองเนี่ยนะคะ
จะจุดไฟเผาต่อสั่งข้าวไงให้มันเตียนใช่ไหม

ระวังไม่ให้ไฟมันลามไปติดไร่อ้อย
เพราะว่าที่นากับไร่อ้อยอยู่ติดกัน

แล้วสามคนคือพออยู่ไกลกันมองไม่เห็นกัน

โอ้โหมารู้ทีหลังตอนไฟสงบแล้ว
ว่ายายทองเสียชีวิตแล้วนะคะ

น้องเขยก็คือคุณลุงเทือง

ตัวลุงน่ะยืนอยู่ฝั่งไร่อ้อยของชาวบ้าน

เห็นว่าทางยายทองอะค่ะ

แต่สุดท้ายไม่ทันจริงค่ะ
ทีนี้คุยกับนายกอบตวังเหนือหน่อยค่ะ

ก็ให้ข้อมูลนะบอกว่าจริงสามตำบลที่อยู่ตรงนี้
ทั้งตำบลวังเหนือตำบลปราศาสตร์ตำบลหนองใหญ่
ชาวบ้านเขาจะปลูกพวกแบบพืชผลทางการเกษตร
อย่างข้าวมันสำปะหลังอ้อยอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วผู้นำของแต่ละตำบลเนี่ยจะย้ำเตือนแล้วนะอย่าเผาอย่าเผา
และอีกอย่างนะคุณช่วงนี้คือเขาเผาไล่อ้อยไล่มันกันเยอะนะ
เกี่ยวผลผลิตไปล็อตหนึ่งแล้วทีนี้เตรียมจะปลูกใหม่นะฮะ
ใช่แล้วนี่คุณโรงงานเขาย้ำเขากำชับเลยนะ
บอกว่าอ้อยไหนนะที่แบบมันโดนไฟไหม้นิดหน่อย

แต่รอบนี้คือเจ้าของไร่อ้อยอาจจะสุดวิสัยหรือเปล่าหรือยังไง
แต่เหตุการณ์นี้มีความสูญเสียเกิดขึ้นด้วยนะคะ
มันได้ไม่คุ้มเสียยังไงก็ย้ำเตือนนะคะ
พี่น้องเกษตรกรอย่าใช้วิธีการเผาเลยค่ะ